ของชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นทหาร
แล้วก็ถูกรถของหญิงสาวคนหนึ่งขับ

หญิงสาวผู้เสียหายที่อยู่ในรถนะครับ
ชื่อว่านางสาววนิดาคำอ่อนอายุสามสิบสองปีนะครับ
ได้เรียกผู้ชายคนนี้มาแล้วนะครับตกลงเป็นทหารจริงนะครับ
ชื่อว่านาวาอากาศตรีพลกฤษจันทภาอายุห้าสิบปี
ก็เรียกมาเจรจากลายเกลี่ยกับนางสาววนิดาผู้เสียหาย
หน้าพนักงานสอบสวนของสพท่าลี่
ซึ่งตำรวจบอกว่าทั้งสองคนก็ไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกัน
ให้อภัยกัน โดยได้มีการยกมือไหว้ แล้วก็กล่าวขอโทษกัน

แล้วก็ยอมรับความจริงว่าทำผิดจริง
ซึ่งตนก็มองว่าก็ถือว่าเป็นคดีที่ไม่ได้รุนแรงอะไร
ถึงขั้นคอขาดบาดตายก็พร้อมจะให้อภัยนะฮะ
ก็สามารถเจรจาตกลงกันได้ด้วยดี
แล้วก็ยอมรับว่าเขาผิดจริงแล้วก็มันก็รุนแรง
เขาเป็นผู้ใหญ่ หนูก็ต้องอภัย

ขณะที่ทางตำรวจนะครับบอกว่าคู่กรณีก็มาเจอกัน

ก็ยอมความกันไม่เอาเรื่องกันยกมือไหว้ขอโทษกัน

อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันคืออำเภอท่าลี่

แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ว่าจะยอมความกัน
เจรจาอภัยกันเนี่ยแต่มันก็เป็นคดีอาญา

ในฝ่ายของทหารอากาศคนนี้นะครับ

ก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย

เป็นเงิน สองพัน บาทครับ ค่ะ